สุราธานีค่ะเรื่องของเสียตุ้ม
ตอนนี้ยังต้องใช้คำว่าเป็นผู้สูญหายนะคะ
เพราะว่ายังไม่เจอเสียตุ้มเลยหากันมาสองสามวันแล้ว
เริ่มต้นเรื่องก็คือเสียตุ้มอยู่ในบ้านกับภรรยา
แล้วก็มีคนโทรศัพท์ไปหาเรียกตัวให้ออกไป
ภรรยาบอกว่าคนที่โทรไปเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

เสียตุ้มเนี่ยออกไปกับเพื่อนอีกสองคน
ออกไปแล้วก็ไปนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่สาลา
ภรรยาของเสียตุ้มบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ก็เลยออกไปดูออกไปตามหาสามี
แต่พอออกไปตามหาสามีไม่เจอใครเลย
สิ่งที่เจอคือคราบเลือด
สิ่งที่เจอคือรองเท้าแตะของสามี
แล้วก็มีรอยลากอะค่ะไม่แน่ใจว่าลากอะไรนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่ารอยเลือดคือเลือดคนแน่
แต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าคือเลือดใคร
ดังนั้นคำถามก็คือแล้วเสียตุ้มอยู่ไหน
ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เป็นตายร้ายดีอย่างไร
แล้วปัญหาก็คือคนในพื้นที่ไม่กล้าให้ข้อมูล
ไม่แน่ใจว่าเกรงกลัวผู้มีอิทธิพลคนนี้หรือเปล่า

แม้กระทั่งเพื่อนที่ออกไปด้วยกันกับเสียตุ้ม
ในวันเกิดเหตุยังไม่ค่อยกล้าจะให้ข้อมูลอะไรเลยนะคะ

มีลูกชายลูกชายอายุสิบขวบ
ระหว่างนี้ลูกชายร้องไห้ตลอดเลยนะคะ
แล้วก็ถามว่าพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน
พี่ชายของผู้สูญหายเนี่ยก็จะบอก
บอกตลอดว่าเดี๋ยวพ่อก็กลับมา
ก่อนหน้านี้ไม่เคยพูดว่าเสียตุ้มเสียชีวิต
แต่ณเวลานี้เนี่ยเหมือนกับภรรยาพูดไงบอกว่า

ลูกชายชื่อว่าน้องต่อนะคะตอนนี้ลูกชายก็อยู่ในความดูแลของพี่ชายต่างแม่ด้วยนะคะนายโสพลเรืองดุกอายุหกสิบปี
ตัวพี่ชายต่างแม่ของเสียตุ้ม
เขาก็บอกว่าเขาก็ช่วยตามหานะ

ร้องหาพ่อตลอดถามถึงพ่อตลอด
คือก่อนหน้านี้แม่ไม่ได้บอกว่าพ่อเสียชีวิต
บอกแค่ว่าพ่อหายไปไหนก็ไม่รู้หายตัวไป
แต่ณวันนี้ แม่บอกลูกว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
เกลเป็นผู้มาบอกก็ร้องตลอดร้องไห้ตลอดบ่นหาพ่อเพราะน้องเนี่ยเป็นคนติดพ่อ
เขาอยู่กันตลอดนะฮะ ไปไหนพ่อจะพาไปตลอด
ยกเว้นไปโรงเรียนอะไรต่างก็ยังไปส่งทุกวัน

สงสารหลาน
ครับผม ทุกคนอะ ทุกคนอะ

ว่าเสียตุ้มนายโกศลเรืองดุกวัยสี่สิบสามปี
ศูนย์หายไปได้อย่างไรเกิดอะไรขึ้นกับเสียตุ้ม
ตัวพี่ชายต่างแม่ก็บอกว่าอยากให้คนผิดได้รับโทษ

ทุกวันนี้ คนในครอบครัวเขาก็กังวลใจในเรื่องของความปลอดภัย
แต่เขาก็ยังสู้นะคะยังออกตามหาน้องชายกัน

เพราะเขาก็มองว่าอย่างน้อยนะ
ถึงแม้ว่าเจอในลักษณะที่ว่าเสียตุ้มเสียชีวิตไปแล้ว
อย่างน้อยก็ได้นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนา
ให้คนในครอบครัวได้สั่งลาเป็นครั้งสุดท้าย
ขอร้องผู้ที่กระทำน้องชายอะ

ผู้อื่นเขาเดือดร้อน
ต้องดูในสภาพที่พ่อลูกขาดพ่อ

ภาวนาทุกอย่างว่าให้เจอศพน้องชายจะอยู่
ในสภาพอะไรก็ตั้งแต่ เรารับได้หมด
ต้องการเอาเขามาทำบุญ
ตั้งแต่วันที่สองฮะเราก็ค้นหาตลอด

อ้อนวอนเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
ให้เร่งคลี่คลายคดีนี้ให้เร็วที่สุด
จับคนร้ายที่ผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกระบวนกฎหมายอาญา
อยากจะบอกเขาว่าหยุดเถอะ
เรามาทำมาหากินกันในสร้าง อาชีพที่มันซื่อสัตว์กัน
แล้วก็เคารพกฎหมายซึ่งกันและกัน
ให้คนอื่นได้ปกติสุข
ชาวบ้านจะต้องไม่ภาวะภาวะ
คุณผู้ชมคะคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา

ครับในตั้มคือคนที่อยู่กับเสียตุ้มก่อนหายตัวไป
ก็ไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ตั้มก็ไม่กล้าให้ข้อมูลดูสิคะคุณผู้ชม
ตั้มไม่กล้าให้ข้อมูลบอกว่าไม่สะดวก
กังวลกลัวจะไม่ปลอดภัยเนี่ยคนที่อยู่
คนเนี่ยในนัทกับในตั้มเนี่ยอยู่กับผู้สูญหายเป็นคนสุดท้ายนะ
ครับแล้วก็พยายามจะถามข้อมูลกับคนที่อยู่ด้วยเป็นคนสุดท้ายอะ

ก็เลยคุยกับแม่ของในตั้มนะคะคุณแม่มะลิวัลอายุ๕๓
แม่บอกว่าแม่ก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยของลูกชายและครอบครัว
เพราะตอนนี้ในตั้มลูกแม่เนี่ยเป็นพยานปากสำคัญแล้ว

สำหรับปัญหาระหว่างลูกชายกับคนในพื้นที่หรืออะไรก็แล้วแต่
แม่บอกว่าแม่ขอบอกแบบนี้ก็แล้วกันว่าแม่ไม่รู้
รู้แค่ว่าเสียตุ้มผู้สูญหายเนี่ยเขาเข้ามาช่วยเคลียร์ปัญหาให้
ก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้นส่วนผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ตัวย่อสอเสือเนี่ยนะที่ภรรยาของผู้สูญหายบอกว่าคนนี้แหละ
สงสัยคนนี้แหละ เขาก็ไม่เคยมีปัญหากับครอบครัวของแม่นะ
จะมีก็เป็นเรื่องที่ฟังเขามาแม่ไม่ได้เห็นกับตา
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยไม่แน่ใจว่าช่วงที่เสียตุ้มไปอยู่เกาะพงัน
มันมีเรื่องราวอะไรหรือเปล่าคือตอนนั้นเนี่ยเสียตุ้มเคยถูกยิงมาแล้ว
เคยถูกล่ามาแล้วเสียตุ้มเคยหมดเนื้อหมดตัวแล้วหนีกลับมาอยู่ที่สุราช
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผัวพันมาตั้งแต่สมัยอยู่เกาะพงันหรือเปล่า
แม่บอกว่าในส่วนของลูกชายแม่เนี่ยในตั้มเนี่ยที่อยู่กับเสียตุ้มเป็นคนสุดท้ายก่อนเสียตุ้มจะหายไปเนี่ยนะ
ลูกชายแม่ไม่เกี่ยวนะ ลูกชายแม่ไม่มีทางทำร้ายเสียตุ้มได้เพราะว่าโอ้โหสนิทกันมากเหมือนเป็นพี่เป็นน้องโตมาด้วยกัน
ตอนเกิดเหตุอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะมากันหลายคนน่าจะมีอาวุธ แล้วลูกชายแม่ก็เลยช่วยเสียตุ้มเอาไว้ไม่ทันจริงๆ
ต้องมีปืนแล้วเราไม่มีปืนไอ้ตุ้มที่ตายทำไม
อีกคนนึงค่ะคือในนัทนะคะทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะไปสอบถามในนัทนะคะในนัทไม่อยู่บ้าน

งั้นก็ขอคุยกับคุณแม่ของในนัทก็แล้วกัน
คุณแม่บอกว่าในนัทลูกชายแม่ไม่เกี่ยวนะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาไปด้วยจริงแต่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรกับใครเขาเลย
คืนนั้นลูกชายแม่ก็ยังกลับมานอนที่บ้านไม่ได้พูดอะไร
รู้ข่าวจากภรรยาของเสียตุ้มก็ตกใจ
เพราะว่าลูกชายแม่ก็ออกไปด้วยออกไปพร้อมกับเสียตุ้มด้วย
แม่ก็ถามลูกนะลูกก็ไม่บอกอะไร
ลูกบอกแม่แค่ว่าไม่มีอะไรแม่ไม่ต้องเป็นห่วง
แล้วมันก็นอนบ้านคืนนั้น
แม่ตื่นมาก็เห็นนัทนอนอยู่

ก็เลยไม่รู้มารู้ก็ตอนที่ไอ้

ถามนัทบอกไม่ต้องเป็นห่วงแม่แค่นั้น
แล้วตอนตำรวจมาตำรวจว่านัทไม่ได้เกี่ยวอะไร
แค่มาถ่ายบ้านถ่ายพูดคุยอะไร
นัดมาก็ปกติไม่ได้ถามหานะตำรวจ
ทีนี้ค่ะก็ต้องหากันต่อ
หาเสียตุ้มกันต่อ ญาติ ครับ
ญาติชาวบ้านในพื้นที่สิบกว่าคนปูพรมค้นหาเสียตุ้มนะคะ

ก็เดินเท้ากระจายการค้นหาเสียตุ้ม
จากจุดที่เป็นสารานะคะที่เจอเลือดเจออะไร
ก็ค้นหากันในรัศมีห้าร้อยเมตร
แล้วก็ไปหากันที่วังตะกรบ
วัดวัดตะกรบขออภัยแล้วก็ไปค้นหากันเนี่ย
เป็นรัศมีแบบเนี้ยค่ะปรากฏว่ามีเจ้าของพื้นที่อะค่ะ
เป็นคนตระกูลเสวตสิน

ตระกูลยางอ้นตระกูลของเสียตุ้มอะค่ะ
ออกมาต่อว่า ออกมาไล่ให้ออกไปจากพื้นที่
แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลยถามอะไรก็ไม่บอกเลยนะคะ
พี่ชายของเสียตุ้มค่ะนายธีรศักดิ์อินทจักรอายุห้าสิบปี
พี่ชายของเสียตุ้มก็เป็นหัวหน้าทีมค้นหาก็เรียกทุกคนมาคุยกัน
ว่าจะเอายังไงดีก็อยากจะหาเสียตุ้มอะนะแต่เจ้าของที่เขาไม่ยอมให้หา
แล้วเขาก็ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรก็เลยต้องยอมออกจากพื้นที่
เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ สาเหตุที่เลือกมาค้นหาพื้นที่ตรงเนี้ย
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับบ้านญาติของผู้ต้องสงสัย
ที่บอกว่าตัวย่อสอเสือเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เคยเจอศพ
เคยเจอศพถูกหมกมาในพื้นที่ตรงเนี้ยอันนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอก
เขาก็เลยมาหากัน แล้วจุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่มันอาจจะง่ายต่อการเอาศพไปทิ้ง
มันใกล้กับจุดที่คนร้ายน่าจะสับเปลี่ยนรถ แต่วันนี้ก็ต้องยุติการค้นหาไปก่อน
ยังไม่เจอนะคะเดี๋ยวก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่ให้ช่วยค้นหาด้วย
เพราะคนที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นชาวบ้านเขาก็พยายามค้นหาแล้วอะ
ไม่เจอเขาค้นหากันเองเขาก็กลัวจะไม่ปลอดภัย

คนในพื้นที่เนี่ยเขาฝางไม่ให้ผมเข้าไปก็เป็นการว่า
ให้เปลี่ยนเส้นทางไปหาทางอื่น แล้วก็พูดคำเรื่องราวอดีตเก่า
ผมก็คิดได้ผมก็เลยพาน้องกลับมา
แล้วก็มาตั้งหลักใหม่ คือคือเป็นพื้นที่ของอีกฝ่ายนึงเหรอคะ
ใช่ครับตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือเป็นจุดน่าสงสัยใช่
ทำไมเราถึงสงสัยว่าน่าจะเป็นตรงนี้มันเคยมีเหตุมาก่อนหรือยังไง
เคยมีเหตุและเคยมีกระแสมาก่อน
เขาบอกมาผิดทางคุณไม่ใช่มาทางนี้คนที่นี่ไม่
คือปิดกั้นไม่ให้เราเข้าไปไล่ให้เราออกมาอืม
เราก็มองว่าแค่ตรงนี้เขาก็ดูเหมือนแบบว่า
ดูมีพิรุษหรือไม่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่.
เขาไม่ให้เราผ่านเขาปิดกั้นเราให้เรากลับมาทางเดิม
คดีนี้อยู่ในท้องที่สพชายาที่สุราธานีนะครับ
วันนี้รองผบตรพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าขณะนี้มีพยานหลักฐานเพียงพอรู้ตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยแล้ว
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้เกรงว่าจะเสียต่อรูปคดีนะครับ
ผู้ต้องสงสัยมีมากกว่าหนึ่งคน แต่จะมีถึงกี่คนยังไม่ขอบอก
ต้องให้เจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมพยานหลักฐานก่อนพร้อมฝากถึงประชาชนและสถานพยาบาลทุกแห่ง
หากพบว่ามีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตด้วยเหตุใดก็ตามไปที่โรงพยาบาลสถานพยาบาล
ให้แจ้งตำรวจในพื้นที่ทันทีนะครับสำหรับพื้นที่สุราชธานีหรือว่าใกล้เคียง
ช่วงเช้าวันนี้ตำรวจชุดสืบสวน และชุดปฏิบัติการพิเศษยังขออนุมัติหมายค้น จากศาลจังหวัดชัยยา
ค้นบ้านผู้ต้องสงสัยสามหลังด้วยนะครับ
พิสูจน์หลักฐานได้ไปเก็บพยานหลักฐานที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับคดี
เพื่อเอาไปตรวจสอบอย่างละเอียด

สิบ วันนี้มายื่นขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายด้วย ค่ะ
ก็มีลูกชายของผู้สูญหายมาด้วยนะฮะ ชุดพิสูจน์หลักฐานบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบ อย่างเต็มที่นะครับ
เพื่อจะติดตามให้ได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยณขณะนี้เนี่ย เขาเป็นยังไงกันแน่
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าคนที่ตำรวจต้องคุยด้วยก็คือคนที่ร่วมล้อมวงดื่มเหล้ากับเสียตุ้มผู้สูญหายก่อนจะเกิดเรื่องอะค่ะ ครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้นะคะได้เรียกตัวผู้ต้องสงสัยสามรายก็คือคนที่อยู่ในวงเล่ากับเสียตุ้มนี่แหละมาสอบปากคำนะคะ
แล้วก็ได้มีการตรวจค้นบ้านของนายสอเสือที่คนในพื้นที่บอกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลนะคะไปค้นบ้านแล้วนะคะแล้วก็บ้านหลังเนี้ยไปเจอคราบเลือดคุณผู้ชมนี่ไปเจอเสื้อยืดที่มีคราบเลือดไปเจอรองเท้าผ้าใบที่เปื้อนเลือดนี่นะคะแล้วก็ยึดรถกระบะต้องสงสัยเอาไว้สองคันคาดว่าเป็นรถคันที่นำร่างเสียตุ้มออกจากพื้นที่อีกคันก็เอาไปเปลี่ยนตรงช่วงที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าใช่รถสองคันนี้หรือเปล่าที่คนร้ายใช้ก่อเหตุส่วนบ้านอีกสองหลังนะคะบ้านหลังที่สองคือบ้านของนายแน็กเป็นหลานของนายสอเสือ ที่บ้านของนายแน็กไม่เจอหลักฐานอะไร บ้านหลังที่สามเป็นบ้านลูกน้องของนายสอเสือก็ไม่มีหลักฐานอะไรแต่บ้านของนายสอเสือเนี่ยค่ะอย่างที่บอกเจอเสื้อยืดมีคราบเลือดเจอรองเท้าผ้าใบเปื้อนเลือดแล้วก็มีรถ
สองคัน นางสาวจินดาราวสินทรัพย์อายุสามสิบเอ็ดปีภรรยาของผู้สูญหายเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้เราคุยผ่านทางวิดีโอคอลนะฮะ เธอบอกว่าพอรู้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอหลักฐานเสื้อเปื้อนเลือด ก็รู้สึกมีความหวังมากขึ้นเกี่ยวกับการหายตัวไปของสามี คือตอนนี้ มันอาจจะหมดหวังแล้วว่าสามีจะรอดชีวิตเนี่ย แต่พอเจอหลักฐานเพิ่มเติมอย่างน้อย
จะทำให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามี การที่สามีหายตัวไปเธอเชื่อว่ามีกลุ่มคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ตามที่ในตั้มญาติของสามีให้การกับตำรวจทั้งในส่วนของปัญหาที่ลูกเรือของในตั้มถูกข่มขู่ว่าจะยิง ค่ะ
ทั้งที่เรื่องนี้น่าจะเคลียร์กันจบแล้วแต่อีกฝ่ายคงไม่ยอมจบ รวมทั้งคืนเกิดเหตุที่ในตั้มให้การว่ามีบุคคลโทรศัพท์ตามให้สามีออกไปจาก บ้าน ส่วนตัวก็มีความกังวลว่าคดีอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม หากเรื่องนี้มีคนที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังจริง
เด็กเรือของเบาตั้มวันนั้นมากกว่าแล้วก็คือเกียร์
ไม่ลงตัวค่ะ เห็นเขาว่าเสื้อเปื้อนเลือดก็
อาจจะไม่ใช่เสื้อของพี่ตุ้มก็ได้อะค่ะ อืมแต่เรามีเรามีความหวังว่ามันจะเกี่ยว
ข้องไหมคะ มันก็น่าจะเกี่ยวข้อง
ค่ะเพราะว่าเราก็อยากมีหลักฐานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าอยากให้เจอรถมากกว่าค่ะตอนนี้เราเราเราคาดหวังอย่างเดียวคือให้เจอให้เจอพี่ตุ้มอะค่ะ ให้เจอพี่ตุ้มโดยไวแบบว่าไม่ว่าจะแกยังมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตแล้ว อืม
ตอนนี้ภรรยาก็ต้องขอให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยดูแลความปลอดภัยให้ ค่ะ
หลังจากสามีหายไปอย่างลึกลับ ก็สองสามวันแล้วนะ ใช่ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าเป็นเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงนะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ออกเรือกันค้นหาในทะเลตามชายหาดตามชายฝั่งก็ไม่เจอ
วันนี้เดินเท้ากันค้นหาอีกรอบก็ยังไม่เจอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเสียตุ้มกันแน่
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อไปนะครับไทยรัฐนิวโชว์เดี๋ยวตามคดีนี้ให้ต่อ นะคะ